คุณระพิพันธ์อยู่ในพื้นที่ตั้งแต่เช้า

เพราะว่าเท่าที่เห็นไปรายงานเราก็เกาะติดกันตลอดนะคะ
หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าเกิดเหตุปะทะกัน

ค่ะก็ขอบินทบาทรัฐบาลบอกว่า
อยากจะขอให้ยกเลิกคำสั่งหัวหน้าคอสช.

ในการที่จะเรียกว่าควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกาย
หลังจากที่มีการปะทะกันแบบนี้
เพราะว่าบอกว่าเป็นสิ่งที่สะเทือนใจชาวพุทธ

เพราะว่าประเทศไทยเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในศูนย์กลาง
ของพุทธศาสนาด้วยก็ไม่อยากที่จะให้ภาพแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศนี้กับคุณระพีพันธ์เรือนศรี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากวัดพระธรรมกายค่ะ

หลังเกิดเหตุประทะระหว่างตำรวจพระสงฆ์และศิษยานุศิษย์
ของวัดพระธรรมกายตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
จนถึงขณะนี้ก็ล่วงเลยมาเกือบสามชั่วโมงแล้วนะคะ
ของวัดพระธรรมกายยังอยู่ในสถานการณ์ปกติ
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะยังคงตั้งแถวประจันหน้า
ตำรวจตะเวนชายแดนจำนวนสองกองร้อยนะคะเข้าประจำจุดถนนเรียบคลองแอน
ทางเข้าประตูห้าและหกของวัดพระธรรมกายทั้งสองฝั่ง
ขณะเดียวกันในจุดที่มีการประทะระหว่างตำรวจพระสงฆ์และศิษยานุสิต
หลังกลุ่มพระสงฆ์พยายามฝ่าแนวกั้นของตำรวจ
เพื่อเปิดทางให้ศิษยานุสิตเข้าพื้นที่เวลานี้
พระสงฆ์และศิษยานุสิตบางส่วนยังปักหลักสวดมนต์
และฟังเทศนาอยู่กลางถนนโดยมีตำรวจยืนประจันหน้าอยู่นะคะ
ด้านพระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กร
วัดพระธรรมกายออกมาเปิดเผยหลังเกิดเหตุประทะว่า
ภาพที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่สะเทือนใจต่อชาวพุทธเป็นอย่างมาก
เพราะประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาโลก
พร้อมทั้งอยากให้คสชรัฐบาลยกเลิกประกาศใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบ
ควบคุมพื้นที่รอบวัดพระธรรมกาย
เพราะทำให้พระและญาติโยมที่อยู่ในวัดออกมาไม่ได้
และเพื่อให้วัดได้อำนวยความสะดวกให้กับญาติโยม
ในการประกอบศาสนกิจต่อไป
ส่วนเรื่องการมอบตัวนะคะภายหลัง ดี เอส ไอ ใช้อำนาจตามคำสั่งหัวหน้าคอสช.
พระสงฆ์สิบสี่รูปไปรายงานตัวเมื่อวานนี้ในเวลาสิบแปดนาฬิกา
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพระสนิทวงศ์นะคะ
เจ้าตัวบอกว่ายังไม่ได้รับเอกสารเห็นเพียงในโซเชียลเท่านั้น

การประกอบศาสนาคิดต่อไป
ให้การคณะสงฆ์พระผู้ใหญ่ทั้งหลายเมตตาว่าปรึกษาหารือว่า
จะขอบินทบาทกับทางคอสชและรัฐบาลได้ไหมว่า
ขอบินทบาทมสี่สี่คือขอให้ยกเลิกนะฮะ
ขอให้ยกเลิกมสี่สิบสี่ซะแล้วก็มีการเจรจาอย่างอย่างสันติวิธี
ปรองดองตามนโยบายของภาครัฐเองว่า
อุตส่าห์ตั้งคณะกรรมการปรองดองขึ้นมาแล้วเนี่ยน่าจะไม่ใช่เฉพาะเรื่องบ้านเมืองเท่านั้น
แม้แต่การพระศาสนาเองซึ่งเรื่องนี้

ยังไม่เห็นเอกสารที่เป็นเนื้อหาฮะแต่ว่าเห็นแชร์กันในในโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อะแล้ว ทางวัดยืนยันว่าไม่ได้รับทราบข้อมูลนี้อย่างเป็น
เจริญพรแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
วันนั้นท่านรองแล้วก็ท่านตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐในส่วนอื่นก็มาด้วย
และพระจำนวนในสิบสี่รูปเนี่ยทุกรูปที่ไม่อาการอาพาธหนัก
หรือว่าไม่ไปต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศเนี่ยก็มารายงานตัวเรียบร้อยแล้ว
ส่วนกรณีที่มีรายงานว่า จะตัดไฟในวัดพระธรรมกายทั้งหมดรวมถึงเมืองแก้วมณีนั้นนะคะ
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการตัดไฟค่ะ
ล่าสุดนะคะตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จำนวนสองกองร้อยได้เดินทางมาเสริมกำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่บริเวณประตูห้าและประตูหกแห่งนี้นะคะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถนนเลียบคลองแอนวัดพระธรรมกายค่ะ